คุณผู้ชมคะประเด็นเฮลิคอปเตอร์บินต่ำ
กลายเป็นประเด็นที่มีการติดแฮชแท็กเฮลิคอปเตอร์ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
เพราะว่ามีคนบันทึกภาพเอาไว้ทั้งเป็นคลิปนะคะ
เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็มีการถ่ายภาพนิ่งว่าเขาเห็นเฮลิคอปเตอร์บินต่ำมาก
อืมเขาก็เลยถ่ายเอาไว้ด้วยช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์การเมืองด้วย
มันก็เลยมีประเด็นเรื่องของการทำรัฐประหารอะไรหรือเปล่า ครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันก่อนนะคะ
ตามคลิปนี้นะคะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง
บันทึกเอาไว้แล้วก็แชร์ภาพแล้วเขาก็นับดูสามลำ
เขามีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าบินต่ำมาก
ตอนแรกตกใจคิดว่าเสียงอะไร คืออะไรมาทำอะไรกันในเวลานี้
นี่นะคะก็เลยกลายเป็นประเด็นเฮลิคอปเตอร์บินต่ำ
ที่แชร์กันในโลกโซเชียลตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
แล้วก็ติดแฮชแท็กเฮลิคอปเตอร์เพราะว่าหลายคนนะคะ
เห็นแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ว่าเฮลิคอปเตอร์บินในระดับต่ำ
ในพื้นที่รอบกรุงเทพและปริมณฑลตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
หลายพื้นที่ค่ะครับพื้นที่ที่สามารถมองเห็นได้
ก็คือดอนเมืองราชพฤกษ์หนองแขมนางเลิ้งประเวทพระรามหก
รามคำแหงเคหะร่มเกล้าสามเสนเสรีไทยลากระบัง
ดินแดง รามอินทราสะพานควายเกียรติกายและปทุมวัน
ปฐุมธานีก็ในย่านลำลูกการังสิตอย่างนี้นะคะ
ก็มีคนเห็นแล้วก็ถ่ายภาพที่นนทบุรีก็มีบางบัวทอง
บางกรวยหลายคนเห็นแล้วก็ถ่ายภาพแชร์กันนะคะ
แล้วก็เกิดคำถามในโลกโซเชียลนะคะเพราะว่าหลายคนตั้งข้อสังเกต
ว่าจะไปเชื่อมโยงกับประเด็นทางการเมืองการชุมนุม
ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ไหมหรือข่าวลือเรื่องของการทำรัฐประหารนะคะ
เทรนดทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์เลยนะคะ

ก็บอกบินต่ำจนเสียงคือเสียงดังมาก
เออจะบินไปไหนหรืออะไรยังไงประมาณอย่างนี้ใช่ไหม นะคะ
เรื่องนี้ผู้บัญชาการทหารบกออกมาตอบนะคะ

ก็บอกว่าคนเราชอบนั่งคิดนอนคิดจินตนาการ

เชื่อข่าวปลอมเชื่อเฟคนิวส์
ซึ่งทุกคนต้องเข้าใจว่าเฮลิคอปเตอร์ที่จะบินใจกลางกรุงเทพได้

ไม่ใช่ไปตีความต่างนานแล้วแชร์กันออกไป

ก่อนที่จะมีการแชร์หรือว่ามีการพูดกันหรือว่ามีการลงข่าว
นักข่าวก็เลยถามถึงเรื่องของข่าวลือ

นักข่าวควรกลับไปพักผ่อนเยอะ

ท่านผอบทบบอกว่านักข่าวไปพักผ่อนเยอะเถอะ
เห็นไหมล่ะว่าเฟคนิวส์เนี่ยมันมีมาตั้งกี่ครั้งแล้ว

ถามที่ผมถามไงว่าทำแล้วมันดีไหม ทำแล้วมันดีไหมดีกับประเทศชาติดีกับเศรษฐกิจดีกับความเป็นอยู่ของประชาชนไหม ทำแล้วมันดีไหมผมถึงบอกไงว่า
อย่าไปคิดให้มาก อย่าไปคิดมาก คือสื่อเองก็ต้องอย่าไปพูดคำนี้ ตัดคำนี้ออกไปจากหน้าหนังสือสื่อหน้าโซเชียลเลย นะ แต่ทุกครั้ง
คำนี้ออกไปเลยตัดคำนี้ออกไปอย่า
นะคะ ฟังจากท่านท่านก็ยืนยันว่าคำว่าปฏิวัตินี่คือไม่มีเลย

ไม่พูดถึงคือไม่ต้องคิดถึงเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
น่าจะมีทางออกอื่นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกค่ะก็ออกมาชี้แจงนะคะ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน
กองทัพบกได้จัดเฮลิคอปเตอร์ถวายความปลอดภัย
ในการไปตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาพื้นที่กองบัญชาการ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ

ค่ะ ลักษณะการบินก็บินอยู่ในระดับปกติตามมาตรฐานการบิน
ไม่ได้บินต่ำเกินกว่าปกตินะคะแล้วก็มีรายงานว่า
เป็นเฮลิคอปเตอร์ในขบวนเสด็จค่ะ
ก็เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเป็นเฮลิคอปเตอร์เบลสี่หนึ่งสองนะคะครับ
วันพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มรัศดร
ซึ่งนัดชุมนุมที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้คนก็เลยเอ๊ะตกลงแล้ว
ผบทบเคลียร์ชัดเจน กองทัพ บกเคลียร์ชัดเจนนะครับส่วนการชุมนุมวันพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ ค่ะ
เพจเยาวชนปลดแอบนะครับล่าสุดนะครับ
ประกาศนัดหมายสำคัญของกลุ่มราศดรนะฮะ
บอกว่าที่เคลื่อนไหวชุมนุมวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย ให้ไปเจอกันที่
อนุสวรีประชาธิปไตยถนนรัชดำเนินกลางเวลา สิบห้านาฬิกาก่อน
หลังจากนั้นจะเดินเท้าไปยังสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ซึ่งอยู่ที่ถนนนครราชศรีมา ค่ะ
ก็จะห่างกันสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่านะครับถ้าเป็นช่วงถนนนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ชุมนุมอีกหลายกลุ่มที่ก็นัดพรุ่งนี้เหมือนกัน
แต่จุดประสงค์อาจจะแตกต่างกันไปนะครับตามภาพที่หน้าจอเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะพลังแผ่นดินสยามนะครับ
นำโดยนายบัญชาปานิวัฒน์นายสุเมธตระกุลวุ่นหนูนายสาธุอนุโมทามิ
นัดชุมนุมที่ถนนเรียบคลองพดุงกรุงเกษมความจริงนัดตั้งแต่วันนี้แล้ว
ช่วงบ่ายวันนี้ตรงข้ามวัดมกุฎกษัตริยารามนะครับ
แล้ววันพรุ่งนี้บอกว่าก็นัดอีกนะฮะนัดเวลาเก้านาฬิกาแต่ว่าสถานที่ยังไม่แน่นอนนะครับ
มีกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
นัดรวมพลหน้าอาคารรัฐสภาวันพรุ่งนี้นะฮะเวลาเก้านาฬิกานะครับ
อย่าง เต็ม รูป แบบครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็น ภาพ เก่านะฮะเขานัดพรุ่งนี้นะฮะ
คือมีกำหนดการคร่าวๆนะครับของกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
นาฬิกาวันพรุ่งนี้หน้ารัฐสภาเกียรติกายเนี่ย
จะรวมตัวไปยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาเรื่องพฤติกรรมของสมาชิกรัฐสภา
จากนั้นจะไปให้กำลังใจตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะในเวลาช่วงบ่ายๆนะครับ
แล้วก็มี คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับดารานักแสดงชื่อดังนะครับ
ได้โพสต์เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับบอกว่าขอเชิญชวนคนไทย
ไปร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระบรมราชินีที่สวนลุมพินีเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ก็นัดรวมตัวกันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
นี่คือการชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะฮะที่จะมีขึ้นอยู่ สามสี่ จุดด้วยกันนะครับ
นอกจากนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีหมายกำหนดการในการเสด็จพระดำเนินนะครับ
ไปยังหอประชุมวชิราวุฒิวิทยาลัยในการทรงบำเพ็ญพระกุศล
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกด้วยนะครับ
จากนั้นจะทรงประทับรถยนต์พระที่นั่ง ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวนลุมพินี
เขตปทุมวันกรุงเทพเพื่อทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์นะฮะ
ซึ่งตรงจุดนี้ก็จะมีกลุ่มประชาชนที่ไปเฝ้ารอรับเสด็จนะครับ
คุณผู้ชมคะทางด้านแกนนำคณะพลังแผ่นดินสยามก็ประกาศนะคะว่าจะมีการปักหลักให้ความรู้
ด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยอยู่หน้าแนวแบรีเออร์ของตำรวจเลยค่ะ
นายสาธุอนุโมทามิ พร้อมด้วยนายบัญชาปานิวัฒน์และนายสุเมธตระกูลวุ่นหนู
ก็เป็นแก่นำคณะพลังแผ่นดินสยามรวมถึงมวลชนจำนวนนึง
เขาก็ร่วมกันแถลงข่าวถึงการจัดกิจกรรมนัดมวลชนชุมนุมในวันพรุ่งนี้
ซึ่งก็บอกว่าเป็นการแสดงความออกถึงแสดงออกถึงความจงรักภักดี
คือก่อนหน้านี้ทางกลุ่มไม่เคยนัดชุมนุมนะคะ
จนมารู้ว่ากลุ่มราศดรนัดไปสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
กลุ่มนี้ก็เลยบอกว่าถึงเวลาที่ต้องออกมา
ด้วยหัวใจความเป็นไทยไม่ได้มีเจตนาจะมาปะทะหรืออะไร
ไม่ได้จะมาสร้างเงื่อนไขความรุนแรง
แต่จะมาประสานความร่วมมือให้เกิดความรู้รักสามัคคีค่ะ
สำหรับพื้นที่ที่กลุ่มพลังแผ่นดินสยามจะมีการปักหลักชุมนุมเนี่ยนะคะ
ทางกลุ่มบอกว่าต้องเปลี่ยนพื้นที่ใหม่
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ปิดล้อมเพื่อดูแลความเรียบร้อย
ก็จะมีการหารือกันอีกครั้งนัดรวมตัวกันประมาณเก้าโมงสิบโมงนะคะ

ตรงนั้นเลยค่ะเขาบอกว่าเป้าหมายของเขาก็คือ
เขาอยากจะชี้แจงข้อมูล
เขาอยากจะพูดคุยเพื่อหาทางออกให้กับสามข้อเรียกร้องของกลุ่มราศดรค่ะ
เราทำตาม ตัวบทกฎหมายทุกอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาตใช้สถานที่
ก็อยากเรียนพี่นักข่าว
เราไม่ได้จัดม็อบมาชนม็อบนะครับ
เราต้องการออกมาเพื่อแถลงจุดยืน
ว่าเรารักและเทิดทูลสถาบันนะครับ
พวกเราพรุ่งนี้เราก็จะปักหลักกันนะครับ
เพื่อพูดเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ
ของในหลวงราชการที่เก้าแล้วก็ในหลวงราชการที่สิบ
เพื่อให้เด็กนักเรียนรุ่นหลังๆรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา
ได้รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเด็กๆทุกคนนะครับ
นี่นะคะแล้วก็มีการอ่านแถลงการเพิ่มเติมนะคะ

บอกว่าอย่าใช้วาธกรรมหรือทำกิจกรรม
ที่เข้าไปใกล้สถานที่ที่มีความเชื่อมโยงเชิงสัญลักษณ์
ของสถาบันโดยเด็ดขาดนะคะ
คือที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้กั้นแนวกั้นเอาไว้

จะไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปใกล้เกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรระยะนั้น ใช่ค่ะ
กลุ่มคณะพลังแผ่นดินสยามบอกว่า
พรุ่งนี้จะไปรวมตัวหน้าแนวเบรีเออร์กั้นเลย
กลุ่มรัศดร สิบห้านาฬิการวมตัวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
และจะเดินเท้ามาที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ก็ไม่รู้ว่าจะมาเจอกันตรงไหนอะไรยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าดูจากความ เข้มข้นในการวางแนวกั้นของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็จะเป็นลักษณะภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับท่านผู้ชมครับตามแนวกำแพงแนวรั้วต่างๆนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็เตือนผู้ชุมนุมราษฎรนะฮะว่าอย่าฝ่าฝืนกฎหมายหรือว่าข้อห้ามเข้าไปในพื้นที่ห้ามนะครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงแล้วก็การเผชิญหน้ากันนะครับ
ซึ่งทางเครือข่ายกลุ่มรัศดรวันนี้มีการประกาศในเพจ กาดปลดแอกนะครับ
ได้ประกาศเอาไว้บอกว่าเพื่อให้การชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัย
จึงได้ตั้งทีมกาดอาสาเพื่อปกป้องมวลชนในนามกาดภาคีเพื่อประชาชน
บอกว่ามีกลุ่มกาดร่วมอุดมการอยู่สิบทีมด้วยกันนะครับ
มีทีมกาดปลดแอกทีมกาดมวลชนทีมกาดรัษฎรทีมรัษฎรฝั่งทนทีมกาดเฉพาะกิจ
แต่ทั้งหมดเนี่ยสิบทีมตามหน้าจอนี้เลยนะครับเขารวมตัวกัน
ภารกิจคือสนับสนุนอุดมการของมวลชนและให้ความปลอดภัยผู้เข้าร่วมชุมนุม
เพจกาดปลดแอกยังโพสต์ ขอสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันตัวสำหรับกาดในการชุมนุมวันพรุ่งนี้นะฮะ
โดยบอกว่าต้องการเป็นจำนวนมากตัวอย่างของที่จำเป็นที่เขาขอสนับสนุนนะครับ
มีโล่ทรงโค้งเพื่อสะท้อนคลื่นแอลแลสที่เป็นคลื่นเสียง
เขาบอกว่าเป็นทรงกลมนูนสำหรับกาดแนวบุกเพื่อความคล่องตัวหากมีการปะทะ
หรือว่าโล่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบโค้งเพื่อสะท้อนคลื่นเสียงก็ได้นะ
ขอสนับสนุนหมวกไฟเบอร์ป้องกันการกระแทกนะฮะ
บอกลงบอกรุ่นมาด้วยขอไฟฉายแรงสูง ก็ถ่านสำรองด้วย
เลเซอร์แรงสูงสีฟ้าด้วยนะบอกว่าเอาไว้สำหรับเปิดใส่กล้องวงจรปิด
ขอสนับสนุนหน้ากากแบบครอบเต็มศีรษะนะ มีตลับกรองแก๊สชุดกันฝนแบบหนาผ้าขนหนู
จุกอุดหู หูฟังลดเสียงนี่อันนี้ทางเพจของกาดปลดแอกที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเติมประเด็นการเมืองอีกนิดนึงนะคะ
ช่วงนี้การเมืองเข้มข้นนะคะเมื่อช่วงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจนอกเครื่องแบบค่ะ ตามแล้วก็ไปสกัดรถ
พอมาถึงปุ๊บตำรวจนอกเครื่องแบบก็อ่านหมายจับของศาลจังหวัดอุบลราชธานี
ตามภาพนี้เลยนะคะอ่าบอกว่าเป็นความผิดในคดีอาญามาตราร้อยสิบหก
ที่เคยไปขึ้นปราศัยและร่วมชุมนุมเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
โตโต้ก็เลยบอกว่าขอโทรศัพท์ไปปรึกษาทนายความตามสิทธิ์ก่อน
หลังจากนั้นก็ยอมให้เจ้าหน้าที่นั่งรถของตัวเองแล้วก็ขับไปที่สอนอสารแดง
เพื่อไปลงบันทึกการจับกลุ่มซึ่งก็มีทีมของนายโตโต้ได้มีการสดผ่านเฟซบุ๊กอยู่ตลอด
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบางช่วงบางตอนค่ะ
อันไม่ใช่เป็นการกระทำในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ
หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือ
ถึงขนาดที่ก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร
เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดิน

ศาลาแดงแถวนี้ใช่ไหมครับโอเคได้ เดี๋ยวก็น้อง

ตั้งแต่ตรงไหนนะครับ จับผมทั้งทีห้าคันเลยเหรอพี่ โอ้ยคันเดียวผมก็โดนแล้ว

ผมเป็นโรคหัวใจผมทำไงเนี่ย
วันหลังพี่วันหลังวันหลังพี่จะมาจับพี่ใส่เครื่องแบบมาเลยพี่

เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ทำการจับกลุ่มผม
เนื่องจากคดีตั้งแต่การปราศัยเมื่อสิงหาช่วงที่ผ่านมานะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงผมเข้าพบพนักงานสอบสวนก่อน

เขาจะพาผมไปจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ซึ่งก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลด้วยนะครับ
นี่นะคะก็มีการบันทึกภาพเอาไว้

แก่นนำคนอื่นของกลุ่มราศดรก็มีการประชุมกันอยู่นะคะ
เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยแกนนำบางคน
ก็เป็นการรายงานตัวหลังจากได้รับประกันตัว ใช่ค่ะ
แต่โตโต้เนี่ยเขาถูกควบคุมตามหมายจับที่อุบล
คือไปสอนอสารแดงเพราะว่าถูกควบคุมตัวแถวเขตทวีวัฒนาก็ต้องไปท้องที่ก่อน
ใช่ค่ะแล้วค่อยพาไปที่อุบลอย่างที่เขาบอกเมื่อสักครู่นี้ตามคลิปนะคะ
คือปกติแล้วโตโต้ก็จะเป็นคนที่คอยเจรจากับเจ้าหน้าที่นะฮะ
เวลาที่กลุ่มรัศดรเขาเดินไปจุดไหนอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวจะมีรายงานสถานการณ์เพิ่มเติมมาด้วยนะฮะ
สำหรับพื้นที่โดยรอบที่จะมีการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมครับ